ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะ
ชาวโซเชียลในจังหวัดบุรีรำเขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
เพราะว่ามีคนนำคลิปสาวทอมหัวร้อน ฉีดน้ำใส่พระขณะที่ท่านเดินบิณฑบาต
พระท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่รู้สาเหตุจริงแต่ไม่ได้ถือโกรธนะคะ
ไม่อยากให้เป็นบาปติดตัวโยมไปเนี่ยนะคะ
จากคลิปนี้จะเห็นว่าเนี่ยค่ะมีคนสองคนยืนอยู่ภายในบริเวณรั้วบ้าน
แล้วเขาก็ใช้สายยางฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้เนี่ย
ฉีดออกมาแบบนี้ในจังหวะที่พระสองรูปเดินรับบินทบาทอยู่ที่หน้าบ้านหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ
จีวรพระเปียกหมดเลยฉีกข้ามรั้วมาเลยค่ะ
แล้วคนที่เขาถือสายยางเนี่ยฉีดออกมาทำไมเหมือนกับจงใจฉีดใส่พระทั้งสองรูปจนจีวรท่านก็เปียก
ผู้หญิงที่กำลังใส่บาทอยู่ทนไม่ได้หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปนี้ไว้ค่ะ
แล้วก็นำไปแชร์ในโลกโซเชียลนะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเลยค่ะว่าทำอะไรกันเนี่ย
มันไม่ใช่สงการมาฉีดน้ำใส่พระท่านทำไมนะคะส่วนใหญ่บอ กว่าอันนี้บาปกรรมเลยนะคะอืม
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดธรรมธีราราม หรือว่าวัดป่าหลังโรงเรื่อย ซึ่งเป็นวัดที่พระทั้งสองรูปถูกฉีดน้ำเนี่ยนะคะ
ก็พูดคุยกับหลวงตาทองภูลอายุ หกสิบเจ็ด พรรษาท่านเล่าบอกว่า ปกติก็เดินบิณฑบาตในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้เป็นประจำ
ไม่เคยเกิดเหตุอะไรค่ะจนกระทั่งสองวันก่อนมีโยมคนหนึ่งเป็นสาวธอม
มาใช้สายยางฉีดน้ำใส่วันแรกท่านคิดว่าไม่ได้ตั้งใจ
วันต่อมาก็มาบินทบาทอีกโยมคนเดิมนี่แหละฉีดน้ำใส่อีก
อัตมากับพระอีกรูปเนี่ยเปียกโชคทั้งสองรูปเลยนะคะ
คิดว่านี่น่าจะตั้งใจแล้วล่ะแต่ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธ
ไม่อยากให้โยมมีบาปกรรมติดตัวคิดว่าโยมอาจจะเครียดหรือขาดสตินะคะ
ซึ่งหลวงตาทองภูลบอกอีกว่าเมื่อเช้าไปเดินบินทบาทที่หมู่บ้านอีก
แต่ไม่เห็นโยมคนดังกล่าวแล้วมีเพียงทางญาติของโยมติดต่อมา
บอกว่าเดี๋ยวจะพายมคนดังกล่าวมาขอโทษนะคะ